ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมยังจำได้
จะเคยมีข่าวว่าหญิงสาวคนหนึ่งอายุสามสิบปี
เธอจะชอบไปเอารูปของคนอื่น
เสริมความงามก็จะมีคนสมัครเข้ามา
แล้วก็จะเอาโปรไฟล์เขาเอารูปเขา
ไปสมัครงานตามคลินิกต่าง
หรือเอาไปหลอกคนอื่นว่าเธอเนี่ยเป็นแพทย์เสริมความงาม

แล้วล่าสุดเนี่ยไปดูนะฮะนี่ระหว่างประกันตัวออกมานะ
ไปดูนะฮะตำรวจปคบเนี่ยตามไปจับตัวอีกนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะใส่เสื้อแบบหมอเลย

โอ้โหนี่ฮะตำรวจปคบนะครับ
นำกำลังมาจับกลุ่มนางสาวนัชชานัน

สวมรอยปลอมเป็นหมอเสริมความงาม
กองกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบกปคบเนี่ย สืบสวนแล้วก็ตามมาจับกลุ่ม
พฤติการของนางสาวนัชชานันคนนี้นะครับคือ
เธอเคยถูกจับในคดีแบบนี้มาแล้ว
ล่าสุดคือแปดตุลาคมหกสี่ที่ผ่านมานี่เองนะ
แล้วได้ประกันตัวนะครับแต่ยังมีพฤติกรรมแบบเดิม
ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานเข้าจับกลุ่ม
นี่แปดตุลาเมื่อต้นเดือนที่แล้ว
นี่กลางเดือนนี้ฮะพฤศจิกายนถูกจับอีกแล้ว
นางสาวนัชนันสารภาพนะครับบอกว่าได้โพสต์กระทู้ในเว็บไซต์
อ้างว่าตัวเองเนี่ยจะเปิดสถานเสริมความงามต้องการรับสมัครแพทย์
ใครต้องการทำงานเนี่ยให้ส่งเอกสารมาให้ทางไลน์
ทีนี้พอได้เอกสารของแพทย์คนต่างเนี่ย
ก็จะเลือกเอาแต่แพทย์ผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับตัวเอง
แล้วเอารูปเขาเอาโปรไฟล์เขาเอาเอกสารเขา
ไปใช้สมัครงานตามคลินิกเสริมความงามในกรุงเทพ
ก็ไปสมัครมาหลายแห่ง โอ้โหแล้วไป ไปเสริมความงามให้ให้ลูกค้าเข้ามากี่คนก็ไม่รู้
จากการตรวจสอบประวัตินะครับผู้ต้องหาคนนี้เคยถูกจับคดีแบบนี้มาสามครั้งแล้วนะครับ
ครั้งแรกคือปีห้าหกนะฮะสารพิพากษาจำคุกเจ็ดปี

ครั้งที่สอง ปีห้าเก้าคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
ครั้งล่าสุดคือแปดตุลาคมที่ผ่านมาคดีอยู่ระหว่างการสอบสวน
ประกันตัวออกมาสู้คดีข้อหาที่ถูกจับครั้งนี้
วันนี้คือลักทรัพย์แล้วก็เอาพวกเอกสารเข้าไปปลอมเอกสารปลอมเป็นคนอื่น
ช่อกงคือมันตำรวจบอก เอาเป็นว่าน้องคือข้อหาเดิมนั่นแหละ

นี่ฮะพนักงานสอบสวนบอกว่าคราวนี้เนี่ย ฝากขังที่ศาล

ก่อนจะตัดสินใจเลือกใช้บริการสถานเสริมความงามเนี่ย
ท่านตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัดก่อนนะ
ตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของแพทยศภา
หรือว่าเว็บไซต์ของสำนักสถานพยาบาลก็ได้
คือคลินิกหรือว่าสถานที่ที่ท่านไปเนี่ย

แล้วแพทย์ที่จะมาดูแลท่าน
ก็ต้องมีการรับรองที่ถูกต้องด้วย